ทุกคนดูท่าจะไม่จบง่ายแล้วนะคะ
สำหรับเรื่องกราวการหย่าร้างระหว่างคุณหนุ่มสอนรามแล้วก็อดีตภรรยา
เพราะว่ามีอยู่คนคนนึงค่ะ
เขาสงสัยเหลือเกินออกมาบอกว่าสงสัยเหลือเกินนะคะ
ที่คุณติ๊กเคยให้สัมภาษณ์ไว้ในเรื่องของการหย่าร้าง
ว่าหลายคนงงทำไมพี่เปิ้ลต้องออกมาพูด
เหตุก็เพราะว่าพี่เปิ้ลนั้นเคยรู้จักคุณติ๊กมาก่อน
เคยพาไปกราบพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่เคารพมาก
ว่าตอนนั้นคุณติ๊กนะก็มีปัญหาทางการเงิน
เปิ้ลเนี่ยก็เลยชวนเข้าวัดทำบุญฝากตัวเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ท่านนี้
จนเป็นที่มาทำให้ก่อนหน้านี้นะคุณติ๊กออกมาพูดว่า

อย่าจริงอย่ามาแล้วตั้งแต่ต้นปี
พี่เปิ้ลก็เลยเอ๊ะรู้สึกคาใจว่าทำไมทำไม
ที่ผ่านมาคุณติ๊กถึงออกมาให้ข่าวว่าอย่าแก้เคล็ด

เนี่ยให้ต้องมาวุ่นวายกับเรื่องทางโลกอีกด้วย
เขาบอกว่าตอนนั้นเขาลำบากมากเรื่องเงิน
เรื่องไม่มีเงินจะจ่ายค่าคอนโดแล้วอะไรอย่างนี้

แล้วบอกเออพี่เปิ้ลพอเจอท่านแล้วชีวิตก็ดีหลายด้านนะ
อะไรอย่างนี้ก็เลยแบบชวนเขาไป
เปิ้ลไม่ชอบเลยคือเอาพระมาอ้าง
แล้วเวลาเปิ้ลอ่านคอมเมนต์เนี่ยทุกคนก็จะมาพูดหมดเลยว่า
พระที่ไหนพระดีทำไมพูดอย่างนี้
ซึ่งเปิ้ลได้ยกหูถามพระด้วย

ข้ายืนยันว่าข้าไม่เคยพูดเรื่องนี้เลย

ล่าสุดนั้นเธอก็โพสต์คลิปลูกสาวน้องวีจิค่ะ

โดยด้านหลังนั้นมีอดีตสามีพี่หนุ่มสอนรามนอนดูอยู่ค่ะ
พร้อมกับเขียนข้อความว่าแม่คิดถึงวีจิ
ซึ่งก็มีเหล่าชาวเน็ตนะคะเข้ามาคอมเมนต์เสียงแตกไปต่างนานา
บ้างก็ให้กำลังใจค่ะซึ่งเธอก็ตอบกลับว่า
ทุกปัญหามีคำตอบมีทางแก้แต่ไม่มีทางแฉกลับใคร
บางคนก็เข้ามาเตือนนะคะในการกระทำของคุณติ๊กค่ะ
ซึ่งเธอก็พิมพ์กลับนะด้วยตัวอักษร
เสือ น่าจะรู้กันดีว่าหมายถึงอะไร ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะล่าสุดดิฉันสไลด์ไป
ดูอินสตาแกรมของไทยรัฐค่ะเมื่อสามชั่วโมงที่แล้ว
เพื่อนสนิทอย่างคุณแอนวราวิมลจีราอ่อนแสงค่ะ
ตนางแบบสาวเซ็กซี่ซึ่งเป็นเพื่อนของคุณติ๊กนะ
ได้โพสต์ภาพเมื่อตอนไปเยี่ยมคุณหนุ่มและคุณติ๊กและน้องวีจิ
พร้อมข้อความบอกว่าออกมายอมรับและรับผิดเถอะเพื่อน
สังคมจะให้อภัยจากใจเพื่อนคนนี้
ติ๊กก็รู้ตัวเองดีว่าปัญหามันเกิดจากอะไร
อย่าให้มันบานปลายมากไปกว่านี้เลย
ไลน์และติดต่อกลับด้วยถ้ายังเห็นเป็นเพื่อนกันอยู่
อันนี้นะคะเป็นคำเตือนจากเพื่อนเขา
เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะคะว่าเรื่องราวทั้งหมดมันจะจบในรูปแบบไหนค่ะ